ที่สุพรรณบุรีที่นั่นชาวบ้านเขาไปแก้บน
เขาบอกว่าได้โชคจากพึ่งฮะ

ที่นี่ฮะวัด วัดโป่งพรานอิน
อยู่ที่อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
เขาบอกว่ามีพึ่งหลวงนะบินมาทำรัง
บนกล่องวัตถุมงคลของพระสังกระจายรุ่น

เนี่ยมาทำรังในนี้ใครจะเชื่อ

มันคล้ายกับหน้าพระพุทธรูป

ชาวบ้านตีความชาวบ้านตีความ
ตีความเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้นะ

อันนี้ผมขออนุญาตพูดนะเพราะชาวบ้านเขาเป็นคนบอกมา
แล้วเขาดันได้โชคได้ลาบด้วย

ใครตีความอะ ทำไม

ไม่รู้นะจริงไม่จริงอะไรยังไงดูกันเอาไปเองนะคุณผู้ชมนะ
แล้วเมื่อต่างมองเห็นเป็นแบบนั้นแล้ว
เขาก็เลยเอาไปซื้อ

อย่างน้อยลอตเตอรี่ก็ถูกเจ็ดสามแหละ
ก็เลยเฮลั่นบ้านเลยคุณผู้ชม

โอ้โหเท่านั้นแหละครับ
แห่กันมาแก้บนแล้วแถมนะ
มาเช่าบูชาวัตถุมงคลพระสังกระจาย

ด้วยความที่พึ่งมาให้โชคเขาว่าอย่างนี้

ตอนนี้เรียกว่าพญาพึ่งหลวงไปแล้ว แล้วเขาพบ สุดยอด
รังพึ่งตอนนี้เฮ้ยให้ใหญ่ขึ้นแฮะ ใหญ่
มันก็มีความเป็นไปได้นะตามธรรมชาติของมันใช่ไหม

มันก็จะมีความใหญ่ขึ้นสร้างให้มันใหญ่ขึ้นถูกไหม
ไปถามคนดวงดีดีกว่านี่คนนี้
ป้าอันสาแก้ว บอกว่าเธอเนี่ย
นำของมาถวายพญาพึ่งหลวงในวันนี้
แล้วบอกว่าเธอนี่แหละคนที่เห็นโชค
และเธอบอกว่ามาดูครั้งนี้เพื่อเช็คความชัวร์
ว่าคราต่อไปเธอจะได้อีกหรือเปล่าไม่รู้
แต่คราวนี้เธอขอมาแก้บนก่อน
แล้วเดี๋ยวใกล้วันไม่แน่อาจจะมาอีก

อย่าเพิ่งรีบคุณผู้ชมบอกงั้นรีบบอกมาเลยงวดหน้า
จะได้เตรียมตัวรอ ใจเย็นใจเย็นๆ

แล้วเขาเอาน้ำแดงมาเทแบบนี้เลยเหรอ อ๋อเท ถวาย ให้ผึ้งมาตอมอย่างเงี้ย อะเป็นการถวาย ถวายกับผึ้งหลวงผึ้งจะมาตอมน้ำหวานและ

เพื่อสร้างรังพึ่งให้ยิ่งใหญ่
และมีความหวานรื่นรม

คือที่ฉันอยากรู้อันนี้ว่าแบบปกติมันได้ไหม
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ถ้ามันหวานเหมือนกัน
ผึ้งมันก็ต้องมาตอมแหละ อะน้ำเขียวก็ได้ทีนี้รังผึ้งก็จะ น้ำเขียวอะ